ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความสามัค
ของคนในครอบครัวแค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับหลายครอบครัวที่มาในรายการมีเด็กน้อยเป็นฮีโร่ของครอบครัวเพราะความจำเป็น
และเด็กน้อยทุกคนก็ทำได้ดีมากกว่าที่เราคาดคิด
เพราะหัวใจรักที่มีต่อพ่อแม่นั้นยิ่งใหญ่กว่าอายุของพวกเขา
เราไปชมเรื่องราวของเด็กกระตันยูอีกคนที่มาร่วมรายการในวันนี้พร้อมกันเลยครับ
วันที่หนึ่งเมษาวันนั้นคือวันที่เสาหลักในครอบครัวของหนูล้มลง
ไปทำงานถึงไหนกัน ปวดมือก็จะตายแล้ว หิวข้าวก็ไม่มีข้าวจะกิน
ตั้งแต่วันนั้นครอบครัวของหนูก็แย่ลงเรื่อยๆ ย่ำแย่ถึงขนาดไม่มีเงินซื้อข้าวกิน
พ่อของหนูถึงขั้นคิดจะฆ่าตัวตาย
หนูกับแม่ก็อยู่แล้วพ่อจะกินทำไมอะ
แต่หนูก็จะไม่ยอมแพ้หรอก หนูจะต้องเป็นเสาหลักของครอบครัวแทนพ่อแทนแม่ให้ได้
ตอนเด็กหนูก็ไปช่วยพ่อแม่ทำงานค่ะ
ตอนนั้นพ่อกับแม่หนูไปรับจ้างปลูกอ้อยค่ะหนูก็ตามไป
ปปลูกอ้อยถากย่าอ้อยใส่ปุ๋ย
ผมก็มีหน้าที่ขับรถไถ ขับรถฉีดยาอ้อยทุกอย่างทำช่วยเท่าแก่ให้ทุกอย่าง
ตอนช่วงที่ตัดอ้อยเมียเคยเกิดอุบัติเหตุแฟนก็ขี่รถไปจะไปรับลูก
เมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้วหนูโดนรถชนค่ะ
แขนข้างขวาหักขาข้างขวาหักค่ะ
ตอนนั้นก็ไม่ได้ทำงานเป็นเดือนไปที่อื่นไม่ได้ต้องอาศัยเย็บตุ๊กตา
เห็นแม่ทำงานก็อยากเข้าไปช่วยค่ะ
เนื่องจากที่ถูกรถชนมาสุขภาพแม่ไม่ดีปวดแขนปวดขาตัดอ้อยไม่ไหวอะค่ะ
แม่ก็เลยมาทำงานโรงปลาหวานค่ะ
ก็ไปทำแผนกชุบปลาหวานให้มันติดน้ำจิ้ม
หน้าที่ตรงนี้มันได้เงินดีกว่าที่อื่นตรงอื่นนี่มันไม่ร้อนตรงนี้มันร้อนมาก
หนูเห็นแม่ไปทำที่โรงงานปลาหวานหนูก็เลยขอไปทำกับแม่ได้ไหม
เท่าแก่ก็เลยให้ลองมาทำดู
ตอนแรกหนูก็จะมีหน้าที่ไปรูดปลาค่ะ
พอหนูไปหัดขี่ซาเล้งได้เท่าแก่โรงงานก็ให้หนูเริ่มออกไปเก็บปลา
หนูก็จะมีหน้าที่ไปเก็บปลาที่เขาเสียบมาแล้วค่ะเข้ามาในโรงงาน
นอกจากนั้นหนูก็รับงานมาทำเพิ่มที่บ้านช่วงนั้นหลังเลิกเรียนหนูก็มุ่งตรงไปที่โรงงานเลยค่ะ
วันเสาร์อาทิตย์ที่หนูไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะหนูก็ไปทำงานที่โรงงานปลาหวานค่ะ
เงินส่วนนี้หนูก็เก็บไว้เป็นค่าเล่าเรียนของหนูค่ะแบ่งเบาภาระพ่อกับแม่ได้
น้องกิ่งช่วยแม่ทำงานตั้งแต่เล็กเลยแม่ภูมิใจมากเลย
วันที่หนึ่งเมษาปีนี้ค่ะพ่อโทรมาว่า มารับหน่อยไม่ไหวแล้วหายใจไม่ออก

ร่างกายอยู่ๆมามันชักร้อนวูบขึ้นแล้วก็แสบหน้าอกแล้วเป็นหายใจขัด
อาการแบบนี้ไม่ใช่เป็นลมธรรมดาแล้ว
ซีดหมดทั้งตัวเลยค่ะเหงื่อเต็มตัวไม่มีเรี่ยวแรง
สติเริ่มจะไม่อยู่กับตัวแล้วค่ะคือไม่ไหวแล้วต้องพาไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
ตอนนั้นก็ใจเสียค่ะว่า พ่อเป็นหนักมากพ่อจะรอดไหม
พอหมอตรวจแล้วหมอก็บอกว่าเส้นเลือดหัวใจอุดตันค่ะ
มีไขมันไปอุดตันอาการเป็นตายเท่ากันค่ะ
หมอก็ทำการบอลลูนหัวใจให้พ่อค่ะ
พอป่วยหนักมันดันมีโรคแทรกซ้อนขึ้นมา
กลายเป็นโรครูมาตอยหรือว่าโรคเก๋า
เราก็ไม่รู้เพียงสันนิษฐานเอาเอง
เวลามันปวดเนี่ยมันชานิ้วชามือมันกำไม่ลง
ช้อนก็หลุดมือหล่นอีก ฉันเป็นน้องสะพ้ายของลุงจวนค่ะ
ก็มีอาชีพรับจ้างปอกหอม
พอลูกเขาแล้วป่วยหนักก็เป็นห่วงเขามาก
ป้าเขาก็ยังไปทำงานกันอยู่

ฉันก็จะข้ามมาดูแกว่าได้กินข้าวกินยาหรือยัง

ถ้าขัดสนยังไงหนูพอช่วยได้ก็ให้มาบอกนะ
ตั้งแต่พ่อล้มป่วยมาก็ทำงานหนักไม่ได้เลยค่ะ
ก็ลำบากมากเลยหาเงินคนเดียวแทบไม่พอ
ค่าไฟค่าน้ำทุกอย่างในครอบครัว

พ่อก็ยังไม่ค่อยแข็งแรง

กลัวจะคิดเล็กคิดน้อยค่ะ
จนมีอยู่วันหนึ่งอะค่ะ

น อ้าวเงินก็ไม่มีจะซื้อข้าว

แล้วอยู่ไปมือเราก็ทำกินไม่ได้

หนูกับแม่ก็อยู่แล้วพ่อจะกินทำไมอะ

ที่รู้จักกันมาเกือบสี่สิบปีเนี่ย

แกเป็นคนที่เข้มแข็งแล้วก็สู้ชีวิต

หนูก็อยากจะเรียนให้สูงที่สุดค่ะ

ทำไมแค่ลูกคนเดียวเนี่ยส่งให้ไม่ได้

หนูอยากรับราชการค่ะ
อยากเป็นทหารหรือตำรวจนะคะ

แล้วก็สามารถเลี้ยงครอบครัวได้
มีสวัสดิการให้พ่อให้แม่ค่ะ
ขอต้อนรับครอบครัวน้องกิ่งนะครับจากจังหวัดราชบุรีครับ

ตอนนั้นพ่อแม่ทำอะไรกันอยู่ครับทำงานอะไรกันสองท่าน

ทำมากี่ปีแล้วครับไล่อ้อยเนี่ย

ห้าหกปีแล้วค่ะ
แม่มีหน้าที่อะไรครับตอนที่ช่วงที่ทำไร่อ้อย
แม่เลยปลูกอ้อยถางย่าอ้อยใส่ปุ๋ย
แล้วพ่อล่ะจ๊ะพ่อทำอะไรฮะ ผม
อาชีพขับรถด้วยครับ บางวันก็ขับรถไถ
ไปช่วยเขาไถที่ไปปั่นย่าอ้อย
แล้วก็ทำทุกอย่างครับผมทำทุกอย่าง
เวลาน้าวิ่งอ้อยผมก็ขับสิบล้อบรรทุกอ้อยเข้าโรงงานครับ

เห็นบอกว่าหนูไปตั้งแต่เด็กเลยเหรอ?
กี่ขวบที่ไปช่วยแม่ตัดอ้อยบ้างอะไรบ้าง
ตอนนั้นหนูอยู่ปหนึ่งค่ะ
แม่กับพ่อก็ไปรับจ้างปลูกอ้อยค่ะ

หนูก็ไปช่วยเขากบอ้อยค่ะ
คือจะมีพ่อกับแม่ค่ะเป็นคนเอาอ้อยใส่ร่อง
แล้วก็สับแล้วก็ใส่ปุ๋ยค่ะ
หนูก็เอาจอบไปเดินตามกบดินนะคะ
ที่พ่อกับแม่วางอ้อยไว้ค่ะ
ก็เลยเริ่มช่วยมาตั้งแต่ตอนนั้นเลย

แม่มาเลิกทำไล่อ้อยกี่ปีมาแล้วครับ

ไปทำปลาหวานค่ะโรงงานปลาหวาน

แม่ลองถามเท่าแก่แม่ให้หน่อยได้ไหมว่า
ขอให้หนูไปทำงานด้วยได้ไหม
หนูอยากไปช่วยค่ะ

ตอนแรกหนูไปเหมากำปลาก่อนค่ะ

ค่ะตอนนั้นได้กำละบาทค่ะ

วันแรกที่ไปกรรมได้ประมาณร้อยกว่ากรัมค่ะ
ตอนนี้สองแรงแข็งขันก็คือค่าแรงมันก็ต้องเพิ่มขึ้น
ก็ตีซะว่าวันหนึ่งก็ตกสี่ร้อยห้าร้อยถึงไหมแม่

แล้วมันพอกับค่าใช้จ่ายในครอบครัวไหมครับ

ค่าใช้จ่ายมันก็มีหนี้สินมั่งก็แบ่งให้ลูกไปโรงเรียนมั่ง ก็เอาไว้กินด้วยค่ะ
เห็นบอกว่าบางวันก็เลยต้องหยุดเรียนมีด้วยเหรอ?
ก็มีหยุดเรียนไปช่วยแม่ทำงานค่ะเพราะว่าไม่มีข้าวกินไม่มีเงินค่ะ
ก็เลยต้องไปทำงานช่วยแม่หาเงินมาก่อนค่ะ
แล้วหนูเริ่มมาทำงานจริงจังเลยกี่ขวบลูก
อายุสิบสี่สิบห้าค่ะที่เริ่มออกทำแบบจริงจังอะค่ะ
ทำไมถึงเริ่มคิดว่าต้องทำงานแบบจริงจังแล้ว
อยากแบ่งเบาภาระพ่อกับแม่ค่ะ งานแรกเลยคืองานอะไรลูกที่เริ่มรับจ้าง ไปตัดอ้อยค่ะรับจ้างตัดอ้อย นอกจากไป
ไล่อ้อยแล้วเห็นบอกว่ามีอาชีพเสริมอีกเหรอลูก
มีค่ะก็เก็บยอดมะขามข้างรั้วค่ะไปขายค่ะ
ได้กิโลกรัมละสี่สิบบาท

ก็เก็บไว้ไปโรงเรียนค่ะแล้วก็ให้แม่ซื้อกับข้าวค่ะ
แม่ภูมิใจไหมในตัวลูก
ภูมิใจมากลูกคนนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวัง
เขาจะช่วยแม่พ่อตลอดเลย
รู้ว่าแม่ไม่มีตังค์เขาก็ยังช่วยหาเงินค่ะ
แต่วิกฤตที่มันเกิดขึ้นที่ขึ้นไว้หน้าจอนั่นก็คือวันที่หนึ่งเมษา

ก็คือปีนี้ในวันที่หนึ่งเมษาที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นครับ
มันก็ผมไปทำงานเช้ามาผมตื่นขึ้นผมก็ไปทำงาน
ปกติตามที่ผมเคยไปทำอยู่
พอผมไปถึงบ้านเท่าแก่ปุ๊บมันจะล้มอะยืนไม่อยู่ก็เลยว่าอย่างนี้
ไปอยู่มามันมันแน่นหน้าอกครับมันแสบ
เราบอกเอ๊ะผมไม่รู้ว่าเป็นลมหรือเป็นอะไรมันหายใจจะไม่ออก
ทีนี้เลยลูกน้องทำงานด้วยกันผมก็เลยบอก
เขาก็เลยประคองผมมาลุงไหวไหมก็บอกไม่รู้เหมือนกัน

ก็เลยตัดสินใจกำโทรศัพท์มาโทรให้ให้แม่บ้านไปรับ
ระหว่างทางเนี่ยผมว่าใจตุ้มต่อมแน่
ภาพแรกที่แม่ไปเห็นพ่อคือเป็นยังไงครับ?
หน้าซีดตัวเปียกหมดเลย เหมือนคนใกล้จะตายแล้วอะ
แล้วก็ดีว่าโชคดีนะครับคุณผู้ชมถือว่าไปถึงมือหมอได้ทัน

หมอบอกอีกครึ่งชั่วโมงถ้าลุงมาไม่ทันก็เรียบร้อย
แล้วหมอฟันทงว่าวินิจฉัยอาการของลุงก็คืออะไรครับ
นอกจากโรคหัวใจแล้วมีโรคอะไรอีกบ้างครับ
มันเป็นมาก่อนที่จะเป็นโรคหัวใจครับแต่มันยังเจ็บน้อยอยู่
เนี่ยพอมาเป็นหนักที่เป็นโรคหัวใจปุ๊บขึ้นมาเนี่ย
มันก็มีทั้งความดันโลหิตสูง ทั้งรูมาตอยทั้งไอ้เนี่ยไอ้ไต

แล้วลุงมาตอยเวลาลุงเป็นเป็นถึงขนาดไหนครับ
มันจะปวดขึ้นมาหมดปวดจนทำอะไรไม่ไหว
บางทีผมนึกจะกินยาตายอย่างเดียวเนี่ย มันทนไม่ไหว

ช่วงที่ลูกกับแม่บ้านไปทำงานเนี่ยผมก็ใจดีอยู่
เพราะว่าเขาไปทำงานหาเงินใช่ไหมครับ

ทีนี้ผมก็นอนรออยู่ที่บ้านพอถึงเย็นมาก็เอ๊ะวันนั้น
พอบ่ายมาบ่ายมามันเริ่มปวดขึ้นมากมาก
เสร็จแล้วพอเขามาผมก็เลยว่าแล้วไปทำอะไรกันอยู่จนป่านนี้เพิ่งจะกลับมา
คนก็หิวข้าวคือปวดมือก็จะทนไม่ไหวแล้ว
อะไรกันทีเนี้ยไอ้คนก็จะตายอยู่แล้ว ก็เลยผมก็
นึกน้อยใจไงนึกน้อยใจว่าเอาลูกเมียก็ทำงานเหนื่อยแล้วผมก็ทำอะไรไม่ได้เลย

ตอนที่พ่อกำลังจะคว้าขวดนั่นมากิน

ก็วิ่งเข้าไปห้ามพ่อค่ะ

ถ้าพ่อกินไปหนูกับแม่ก็ ไม่มีกำลังใจที่จะอยู่ต่อค่ะ
แต่ตอนนี้เข้าใจกันดีแล้วหรือยังครับ

มีอะไรอยากจะบอกกับพ่อไหมวันนี้
ให้พ่ออยู่เป็นเสาหลักครอบครัว

อาน้อยก็จริงแล้วบ้านอยู่ก็ไม่ได้ใกล้กับครอบครัวนี้
ห่างกันประมาณกิโลกว่านะคะ

วันนั้นที่เขาไม่มีข้าวกินน่ะ
ก็เลยบอกว่าอ่างั้นรอเดี๋ยวจะไปหา
ก็ไปแวะร้านค้าซื้อข้าวสองกิโล

ก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะกินยาตายอะค่ะ
อาน้อยได้ให้กำลังใจลุงจวนไหม?

ทิศทิศต้องสู้นะ

แล้วลูกกับเมียจะทำยังไง
พ่อ จริงแล้วเนี่ยเขาก็มาดึงสติไว้เหมือนกันนะ ครับผม
ขอบคุณอาน้อยนะที่ว่าเออไปช่วยเหลือกันไว้
ไปเตือนสติเตือนสติให้ทิศได้มีกำลังใจที่ดีขึ้น
และทำมาหากินต่อสู้กันในครอบครัว
ลุงก็ต้องอยู่เป็นเสาหลักของป้าและหลาน

สองคนนี้ก็ต้องไม่มีกำลังใจที่จะอยู่ต่อ
เพราะว่าเมื่อก่อนเวลาหนูลำบากลุงยังให้กำลังใจ
ตอนนี้ลุงลำบากหนูก็ให้กำลังใจลุง
กิ่งแล้วจริงวันนี้ลูกจริงแล้วเป้าหมายที่เรามาเกมต่อชีวิตเพราะอะไรลูก
หนูเห็นแม่ทำงานหนักอะครับสุขภาพแม่ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แล้ว
ก็อยากได้ทุนสักก้อนนะคะไปต่อสลิงค์
เพื่อมาขายลูกชิ้นนึ่งกับน้ำปั่นนะคะ
ให้แม่ขับรถขายของดีกว่าที่ไปยืนทำงานหนักแล้ว มันจะเกิดอาการบวมปวดอะค่ะ
ขอให้เจริญเจริญนะลูกนะแล้วขอบคุณสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ

คุณผู้ชมครับอนาคตของเด็กดีคนหนึ่งที่ต้องสั่นคลอนไป
เพราะอาการป่วยของพ่อที่ไม่คาดฝัน
แต่ผมเชื่อว่าแรงกระตันยูของกิ่งจะสามารถเอาชนะทุกอุปสรรค
และมีชีวิตที่ดีงามต่อไปได้

เอาใจช่วยครอบครัวของน้องกิ่งจากจังหวัดราชบุรี

เพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
และวินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของน้องกิ่งจากจังหวัดราชบุรี
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เป็นคนสมัครมาในรายการเราครับเนี่ย

แล้วก็ได้มาออกรายการเราแล้วนะในวันนี้นะ

ทำให้ได้นะทำให้เต็มที่นะในวันนี้นะ
พวกเราทั้งหมดเอาใจช่วยนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญน้องกิ่งมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ

แต่วันนี้นะนอกจากความตื่นเต้นแล้วนะ
หนูต้องใช้โอกาสให้เต็มที่นะครับ
คำถามทั้งหมดนะครับมีด้วยกันห้าเรื่อง
ในห้าเรื่องนี้ถ้ากิ่งมั่นใจเรื่องไหน

แล้วเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัวนะครับ

พร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่งส้มตำ
เรื่องที่สองวัดอริยวงศาลาม
เรื่องที่สามตายอรไทย
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าตลอดข่าว
เลือกเรื่องส้มตำค่ะ

ทำไมอะลูกทำไมเลือกเรื่องส้มตำ

แล้วได้วิชาส้มตำมาจากใคร

นี่เห็นไหมแต่ใครตำอร่อยที่สุด

พอเราตำไปแล้วเนี่ย ผลตอบรับจากครอบครัวเราเป็นยังไง?

โชว์ฝีมือตำในรายการเราหน่อยได้ไหม

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ

ละกอและมีแครอทด้วยนะครับ
แล้วก็มีถั่วฝักยาวมีมะนาวมีมะเขือเทศ
พริกกระเทียมน้ำตาลปี๊บมะนาว

กิ่ง ใครดีครับ

ฟังกติกานะครับกติกาสำหรับข้อนี้ก็คือ
ตำส้มตำจำนวนหกจานภายในเวลาสามนาที
หนูเริ่มตำส้มตำตั้งแต่
อยู่มหนึ่งอะค่ะ
หนูก็ชอบไปตำส้มตำให้คนงานกิน

แซ่บอีหลีตำแซ่บหลายจ้า
พอได้ยินโจทย์ข้อนี้แล้วก็ง่ายค่ะ
แต่ว่ามันยากตรงเวลานี่แหละค่ะ

หยิบเครื่องนะฮะให้พอครบเลยนะครับ
เอาละส้มตำหมดเลย

จากสองแม่ลูก
เวลาไปแล้วเรื่อยๆเลยนะครับตอนนี้นะฮะ
ไอ้กิ่งได้หนึ่งครกแล้วครับในตอนนี้นะฮะ

ไหม

เร็ว

ครกที่เท่าไหร่ลูกครกที่สองแล้วนะครับแม่ใส่น้ำปลาใช่จ้ะคลุกเลย
แม่สันตรายช่ายจังเลยลุกเลยแม่สัน

เทลูกเทเทเทเทลูกอีกทีละครั้งเทเท

ไงบ้างลูกคิดว่าทำได้ไหม คิดว่า

แต่ขอให้โชคดีนะลูกนะและขอให้ทำได้นะครับ

นาทีนั่นหมายถึงภารกิจนี้เราทำได้

ขอบคุณผู้ช่วยมากครับขอบคุณมากครับ

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป

จะเลือกเรื่องไหนให้พ่อรำจวนขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง

ไม่รู้ว่าจะตรงกับใจพ่อหรือเปล่า

วัดอริยวงศาราม ตายอรไทย บ้านของเราตลอดข่าว
ขอเลือกบ้านของเราค่ะ

น่าจะคุ้นเคยมากกว่าค่ะ

ขอเชิญคุณพ่อลำจวนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เลือกให้ตรงกับใจพ่อไหมครับ

นี่ พ่อจ๋าอยู่บ้านหลังนี้มากี่ปีแล้วจ๊ะ
ก็ประมาณห้าหกปีครับผม

บ้านผมเป็นคนปลูกให้ลูกกับแฟนอยู่ครับ
แล้วใครนอนที่ห้องนี้ครับพ่อ
ห้องนอนตรงนี้ลูกสาวนอนครับผม

เอาล่ะบนที่นอนเนี่ยนะครับมีตัวการ์ตูนรูปหนูอยู่ตั้งหลายตัวเนี่ยเคยสังเกตป่ะ

คำถามอยู่ตรงนี้ครับคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวการ์ตูนที่ในภาพนี้
ใส่กางเกงสีอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่งสีเหลือง
ตัวเลือกที่สองสีน้ำเงิน
ตัวเลือกที่สามสีแดง
ตัวเลือกที่สี่สีเขียว
ครับที่นอนก็แม่บ้านผมสองคนกับลูกสาวไปซื้อกันมาครับ

รูปการ์ตูนผมก็คิดว่าผมตอบน่าจะได้นะครับ
ตัวเลือกที่สองครับสีน้ำเงินครับ
ตัวเลือกที่สองสีน้ำเงินครับ

ผมก็ไม่รู้ด้วยอะเพราะว่าเขาทำภาพขาวดำมานะครับ

พ่อจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่เก๋ขึ้นมาตอบ

วัดอริยวงศาลาม

ขอเชิญแม่เก๋มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แม่ชอบดูตลอดข่าวเหรอครับ

ดูมั่งกลางคืนก็ดูมั่ง

เอาละจ้ะแม่จ๋าเป็นแฟนรายการตลอดข่าวขอบพระคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณมากนะติดตามเป็นกำลังใจกันนะครับ
แต่คำถามมันอยู่ตรงนี้ครับ
คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ภาพใดคือรอยยิ้มของคุณใบตอง
ผู้ดำเนินรายการตลอดข่าว
ตัวเลือกที่หนึ่งภาพที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองภาพที่สอง

และตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่ครับ
ชอบดูตลอดข่าวมาตั้งนานแล้วค่ะ

ตัวเลือกที่สี่ภาพที่สี่ครับ
เหลืออีกหนึ่งท่าน อาน้อย
ตอนนี้แม่จะเลือกเรื่องไหนให้อาน้อยขึ้นมาตอบครับ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องก็คือเรื่อง

กับตายอรไทย

ทำไมเลือกตายอรไทยให้กับคุณอา

ขอเชิญคุณอาน้อยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เมื่อก่อนสื่อของอาน้อยที่เคยได้ยินน้องตาย
น้องตายเนี่ยต้องทันซีดีแน่

แล้วก็มาตอนนี้ก็คงจะฟังได้ตามยูทูปแหละ

แล้วก็เวลาน้องตายไปตามงานปิดทองอะค่ะ

ใช่ค่ะเพราะว่าไปปูเสื้อไว้ตั้งแต่ห้าโมงเย็นเลยค่ะ
ชอบเพลงไหนของพี่ตายเป็นพิเศษไหม?
ถ้าเป็นตอนนี้คงจะต้องแอบรักแอบคิดถึง
เอาละครับอัลบั้มของพี่ตายเนี่ยออกมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
และตอนนี้ก็อีกหลายเพลงเลยนะครับ
แล้วก็พี่ตายเนี่ยเขาจะเป็นเหมือนราชินีดอกย่าเหมือนกันนะ
ดอกย่าในป่าปูนนั่นก็มาประกวดประชันกันเยอะมากเลยนะครับ
แต่คำถามมันอยู่ตรงนี้ครับคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
อัลบั้มใดต่อไปนี้ของตายอรไทยออกเผยแพร่ก่อน
ตัวเลือกที่หนึ่งคนใกล้เมื่อไกลบ้าน
ตัวเลือกที่สองคนในความคิดฮอด
ตัวเลือกที่สามมาจากดิน
ตัวเลือกที่สี่ส่งใจมาใกล้ชิด
ก็ติดตามผลงานน้องตายมา ก็นานแล้วนะคะ
ฟังเขาเป็นเพื่อนยามทำงานตอนกลางคืนนะคะ
ขอเลือก ข้อหนึ่งค่ะ คนใกล้เมื่อไกลบ้าน
ตัวเลือกที่หนึ่งคนใกล้เมื่อไกลบ้านครับ
ครบแล้วสี่ข้อครับคุณผู้ชมครับ
มาช่วยกันเป็นกำลังใจและลุ้นไปพร้อมกันนะครับ

ครอบครัวน้องกิ่งนะครับจะสามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อ
คว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่

คุณผู้ชมครับวินาทีต่อไปนี้นะครับ
เป็นวินาทีที่สำคัญที่จะตัดสินอนาคตครอบครัวของน้องกิ่ง

จะได้รับทุนไปต่อชีวิตเท่าไรมาลุ้นไปพร้อม
กันนะครับถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ

ให้กับทุกครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อ
จะได้สิทธิ์เลือกกุญแจเพื่อไปลุ้นไขตู้โบนัส

ซึ่งภายในตู้โบนัสสี่ตู้นี้นะครับจะประกอบไปด้วยเงินหนึ่งหมื่นบาทหนึ่งตู้
ห้าพัน บาทสองตู้และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้นอกจากตอบถูกแต่ละข้อแล้วนะครับอย่างที่บอกครับว่า
มีโบนัสให้รับกลับไปบ้านด้วยถ้าพร้อมแล้วข้อแรกนะครับ
ที่ผมจะเฉลยผมขอเลือกเฉลยจากเรื่องตลอดข่าวครับ
ก็ไปทำแผนกชุบปลาหวานหน้าที่ตรงนี้มันได้เงินดีกว่าที่อื่น
ก็ลำบากมากเลยหาเงินคนเดียวแทบไม่พอ และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
ภาพใดคือรอยยิ้มของคุณใบตองผู้ดำเนินรายการตลอดข่าว
ตัวเลือกที่สี่ค่ะ ภาพที่สี่ค่ะ ซึ่งเป็นคำตอบที่
ให้โชคดีนะครับถ้าจะลุ้นเงินหนึ่งล้านบาท
พลาดไม่ได้แม้แต่ข้อเดียวนะครับ
ภาพที่สี่นะครับคือรอยยิ้มของคุณใบตองผู้ดำเนินรายการตลอดข่าวนะครับ
เอาละฮะครอบครัวน้องกิ่งนะครับจากราชบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิต ห้าพัน บาทกุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
เอาละฮะเรื่องที่ผมจะเฉลยต่อไปนะครับผมจะเลือกเฉลยจากเรื่องตายอรไทยครับ
ก็มีอาชีพรับจ้างปอกหอม พอรู้ข่าวแล้วจวนป่วยหนักอะก็เป็นห่วงเขามาก
ป้าเขาก็ยังไปทำงานกันอยู่ไอ้น้องกิ่งเขาก็ไปด้วย
ฉันก็จะข้ามมาดูแกว่าได้กินข้าวกินยาหรือยัง ก็ได้แต่บอกเขาว่าถ้าขัดสนยังไง
หนูพอช่วยได้ก็ให้มาบอกนะ คำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
อัลบั้มใดต่อไปนี้ของตายอรไทยออกเผยแพร่ก่อน
ข้อหนึ่งค่ะ คนใกล้เมื่อไกลบ้าน

ถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูกถูก
อัลบั้มคนใกล้เมื่อไกลบ้านเนี่ยนะครับ
เผยแพร่ก่อนอัลบั้มชุดที่สามนั่นเอง

จากราชบุรีนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
และกุญแจต่อชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งดอกเป็นสอง
ดอก

จากเรื่องบ้านของเราครับ
ผมก็มีหน้าที่ขับรถไถขับ
ฉีดยาอ้อยทุกอย่างทำช่วยเท่าแก่ให้ทุกอย่างพอป่วยหนักมันดันมีโรคแทรกซ้อนขึ้นมาคิดน้อยใจ
ตัวเองว่าจะอยู่ไปทำไมมันไร้ประโยชน์

จากเรื่องส้มตำครับ

ตอนนั้นพ่อกับแม่หนูไปรับจ้างปลูกอ้อยค่ะ

วันเสาร์อาทิตย์ที่หนูไม่ได้ไปโรงเรียนค่ะ
หนูก็ไปทำงานที่โรงงานปลาหวานค่ะ
เท่าแก่โรงงานก็ให้หนูเริ่มออกไปเก็บปลา
หนูก็จะมีหน้าที่ไปเก็บปลาที่เขาเสียบมาแล้วค่ะ

และโจทย์สำหรับข้อนี้นะครับก็คือ
ตำส้มตำจำนวนหกจานภายในเวลาสามนาที
มาลุ้นกันว่าน้องกิ่งทำได้หรือไม่ได้ครับ

ไม่ได้ เพราะ
เวลาที่ใช้ในการตำทั้งสิ้นนะครับสามนาทีสิบสี่วินาทีครับ
เอาละฮะตอนนี้ครอบครัวของน้องกิ่งนะครับจากราชบุรีนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตครับหนึ่งหมื่นบาทและกุญแจต่อชีวิตสองดอก
ยังมีโบนัสหลังตู้รออยู่นะครับในตอนนี้ขอให้โชคดีกับการเลือกกุญแจในครั้งนี้
ครอบครัวของเรานะครับมีสิทธิ์เลือกกุญแจต่อชีวิตได้สองดอกเพราะฉะนั้นกุญแจดอกที่หนึ่งจะเป็นใครครับ
กิ่งเล่นคนเดียวครับขอเชิญประจำที่ครับลูกขอให้โชคดีในการไขนะครับ
ตอนนี้กิ่งต้องเลือกก่อนครับว่าจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ

เวลาไขกุญแจทั้งสิ้นดอกละยี่สิบวินาทีสองดอกรวมเป็นสี่สิบวินาทีขอให้ได้โบนัสดังที่ตั้งใจ

ออกแล้วด้วยนี่ได้เลยด้วย ระวัง

เอาละฮะมาลุ้นโบนัสหลังตู้กันในวันนี้นะครับ
ว่าตู้หมายเลขหนึ่งจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร

ขอให้โชคดีนะครับ เท่าไหร่

ว่าจะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น

บาทครับตู้โบนัสหมายเลขสี่นั่นก็คือ

ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
แต่วันนี้นะครับครอบครัวของน้องกิ่งจากจังหวัดราชบุรี
ได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้น สองหมื่นห้าพัน บาท
คุณผู้ชมครับเมื่อประตูบานหนึ่งปิดลง
ประตูอีกบานจะเปิดออกเสมอ
ไม่ว่าประตูบานแรกจะถูกปิดลงด้วยเรื่องใดก็ตาม
ถ้าเราทำใจให้นิ่งยอมรับเรื่องที่เกิดขึ้น
ผมเชื่อครับว่าเราจะมองเห็นประตูอีกบานที่เปิดรอเราอยู่
เพราะในทุกวิกฤตมีเรื่องดีซ่อนอยู่เสมอ
และคุณผู้ชมแฟนรายการเกมต่อชีวิตก็คือประตูบานใหม่
ที่จะช่วยต่อชีวิตครอบครัวของน้องกิ่งได้นะครับ
ผมขออนุญาตฝากคุณผู้ชมให้ช่วยกันดูแลด้วยนะครับ
และวันนี้ต้องขอขอบคุณครอบครัวน้องกิ่งมากนะครับที่มาในรายการของเรา
ขอให้คุณพระคุ้มครองและมีแต่สิ่งดีเข้ามาครับ

ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อ
ที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต

ผมชายามิดชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไปหาหอยนังลมหอยแมงผู้
เดินไปเป็นกิโลฟ้าจะได้หอยกลับมา
ต่อมาแต่เอเขาก็เป็นเหลิม

แกะหอยนังรมหนึ่งกิโลกรัมภายในเวลาสามนาที
ได้หรือไม่ได้ครับ
จะได้เงินโบนัสกลับไปบ้านเท่าไร
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่ง